ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมก็อาจจะตื่นเต้นตรงที่ว่า

ครับเพราะว่าตั้งแต่ก่อนเอ่อทำรัฐประหารเนี่ยก็เชิญ

ในเรื่องของประเด็นการยึดอำนาจอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนั้นเชิญเท่าไหร่ท่านก็ไม่มา
นะครับแล้วก็ตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาก็วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการเมือง
หรือว่าการบริหารเอ่อบ้านเมืองของเอ่อนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ย
จริงๆแล้วก็เราก็ วิพากษ์วิจารณ์มาอย่างนี้มาตลอดเจ็ดปี
แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าได้อยู่ใกล้ชิดที่สุด ก็คือมีชื่ออยู่ใกล้กันมากที่สุด
แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตื่นเต้นอะไรก็คงตื่นเต้นตรงนี้แหละครับแหมได้อยู่ใกล้สักที
เชิญเท่าไหร่ท่านก็ไม่มาตอนนี้ก็ท่านมาอยู่ใกล้ชิดกับผมเอง
ครับผมครับแต่ในข้อกฎหมายเองอะกังวลไหมกับการที่เราถูกดำเนินคดี แล้วจะต้องมาโรงพักไปศาลอะไรยังไง ไม่เลยครับไม่เลยครับเพราะว่าก็จริงๆแล้วเราก็คิดว่าเราก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างสุจริตนะ
แล้วก็เราก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างที่ประชาชนทั่วๆไปก็เห็น
นะครับแล้วเราก็แสดงออกเอ่อแสดงความคิดเห็นของเราตามสิทธิ์ที่เราก็มี
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องของกระบวนการทางกฎหมาย
เราก็มีทางทีมทนายที่ที่เราสามารถปรึกษาได้
เพราะฉะนั้นก็ในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยครับ
อ๋อผมวิพากษ์วิจารณ์มาเจ็ดปีแล้วล่ะครับ
แล้วตอนนี้ก็เข้าเข้าสู่ปีที่แปดแล้วล่ะครับ
เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นสิทธิ์ที่ที่สื่อมวลชน

ในฐานะที่เขาก็เป็นบุคคลสาธารณะเนาะ
แล้วก็ใช้เงินภาษีของประชาชนในการบริหารประเทศ
ทำไมจะแสดงความเห็นไม่ได้ครับผม

เท่าที่สังเกตแล้วก็เห็นประชาชนทั่วๆไปจำนวนเยอะมากก็

ก็น่าจะเป็นประเด็นนี้มากกว่าที่ที่นายก เอ่อ ดำเนินการแบบนี้กับประชาชนครับ
แล้วก็คงจะต้องฟังว่าเขาแจ้งความเราในข้อหาอะไร แล้วมีความผิดในคำพูดอะไร ซึ่งหลังจากคงใช้เวลาไม่นานนะรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเดี๋ยวก็คงจะสามารถอธิบายได้เพราะตอนนี้เรายังไม่
ก็โดยสรุปก็เป็นการใช้ถ้อยคำที่วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันมีปัญหาคือยึดอำนาจเข้ามาแล้วมันยัง มีปัญหาเรื่องการบริหารงานไม่โปร่งใส
จะใช้คำว่าทุจริตหรือเพื่อผลประโยชน์อะไรทำนอง
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับท่าน เออผม
เข้าใจว่าอันนี้น่าจะเป็นของปลายปีที่แล้ว

เพราะอันนี้ทราบจากพนักงานสอบสวนด้วยวาจา
เพราะเรายังไม่เคยเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
ความจริงเขาเรียกมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ทางเราติดภารกิจ
เพราะได้รับหมายเรียกนี่มันด่วนมาก

ผมก็ใช้วิธีว่าผมก็ดูจาก Twitter หรือการแสดงออกของคุณจรในฐานะสื่อมวลชน
เท่าที่ผ่านมาผมยังไม่เห็นว่า มีอะไรที่เป็นลักษณะความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
เพราะมันก็เหมือนกับหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนทั่วไป
เพราะรัฐบาลเป็นของเราเนี่ยใช่ไหม อำนาจในการปกครองมันเป็นสิ่งที่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ได้
เป็นสิ่งที่ทำได้ แต่ผมยังไม่รู้นะว่า คำพูดไหนที่เขาจับมาเป็นประเด็นนั้น เดี๋ยวต้องไปฟังก่อน
แต่ว่าวิธีการของเราก็คือเราก็ตรวจดูทั้งหมดอะ เราก็ยังไม่เห็นว่าเราได้ทำอะไรที่ผิดต่อกฎหมายตามที่กล่าว
โดยเงื่อนไขของกฎหมายวันนี้เข้ามอบ สำหรับข้อหาหมิ่น
คือจริงๆทุกข้อกล่าวหาเนี่ย ถ้าอธิบายให้ฟังก็คือว่า
ทางตำรวจเนี่ยไม่มีสิทธิ์จับอยู่แล้วล่ะ เพราะในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ย
การออกหมายจับหมายขังก็ทำได้โดยศาลเท่านั้น ในเมื่อเรามาตามคำเชิญของตำรวจ
เราอยู่ในฐานะผู้ต้องหา ตำรวจถามว่าเขาจะมีสิทธิ์ควบคุมตัวเราไหมไม่มีสิทธิ์หรอก
แต่เขาสามารถจะใช้วิธีอย่างที่น้องๆนักศึกษาโดนก็คือว่า
วันนี้ก็เอาตัวไปฝากขังที่ศาลก็ได้ แต่ศาลท่านก็อาจจะไม่รับก็ได้ เพราะมันไม่มีเหตุผลอะไร เพราะกฎหมาย
เขียนว่าการขังคนไว้เนี่ยด้วยเหตุจำเป็น นี่ก็มีฐานะเป็นสื่อมวลชนมีภารกิจไม่ได้หลบหนีไปไหน คดีโทษก็แค่สองปี ถ้ามันเป็นหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะ แล้วทุกวันนี้ก็ดูสภาพอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าตำรวจก็คงไม่ได้เอาตัวไปฝากขังหรอกแต่ถ้าถามว่าตำรวจมีสิทธิ์จับไหมยังไม่มี